มีหนุ่มวัยยี่สิบห้าปีชาวขอนแก่นคนนึงค่ะ
เขาบอกว่าเขามีแม่ที่ป่วยแล้วก็ต้องมีค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาล

ตัดสินใจงัดร้านอาหารช่วงที่มันมีการระบาดโควิด สิบเก้า
แล้วก็ไม่มีคนเฝ้านี่แหละเพื่อจะเข้าไปขโมยทรัพย์สิน
แต่หาเท่าไหร่ไม่เจอทรัพย์สินมีค่าไปเจอเอาปั๊มน้ำ
ก็เลยขโมยปั๊มน้ำกลับมาที่บ้านด้วย
ตั้งใจว่าจะเอาไปขายหาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วย
แต่สุดท้ายตำรวจก็รวบตัวเอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด พฤษภาคมแล้ว
คุณผู้ชมจะเห็นเลยเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิดในร้านอาหารนะคะ
ชัดเจนเลยนะคะเป็นร้านอยู่บนถนนกรประพฤกษ์

ผู้ชายคนนี้สวมหมวกใส่เสื้อกล้ามกางเกงขายาว
เข้ามาขโมยปั๊มน้ำในร้านไป
หลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพเมืองขอนแก่น
ก็เลยแกะรอยจากภาพกล้องวงจรปิดนี้
รู้ตัวคนร้ายคือนายสิทธิชัยแย้มโกสุม
วัย ยี่สิบห้า ปีเป็นชาวตำบลศิลาค่ะ
ก็ตามไปที่บ้านก็เจอนายสิทธิชัยยืนอยู่หน้าบ้านเลยนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม
แล้วตรวจค้นภายในบ้านก็เจอปั๊มน้ำที่ขโมยมาอยู่หลังบ้านด้วย
นายสิทธิชัยคนนี้ยอมรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยค่ะ
แล้วก็ตำรวจเนี่ยคุมตัวแล้วก็ตรวจยึดของกลาง
ทำการสอบสวนต่อที่สพเมืองขอนแก่นนะคะ
นายสิทธิชัยยอมรับว่าเขาเข้าไปงัดร้านอาหารร้านนี้จริง
ตั้งใจจะไปหาของมีค่าแหละแต่เข้าไปแล้วมันไม่เจอเลย
เจอแต่ปั๊มน้ำก็เลยตั้งใจว่าเออปั๊มน้ำก็ยังดีเอาไปขายกันละกัน
โดยเขาบอกนะคะว่าจะนำเงินไปเป็นค่ารักษาพยาบาลให้แม่ที่กำลังป่วยอยู่
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวตำรวจก็ต้องไปตรวจสอบอีกแหละว่าจริงหรือไม่จริง
แต่ถึงแม้ว่าจะจริงอะคุณผู้ชม ขโมยของก็คือข ค่ะ
วิธีหาเงินอย่างอื่นดีกว่าที่มันสุจ
กฎหมายอะค่ะก็ต้องโดนลงโทษไปอะนะคะ ค่ะ